วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีได้แล้ว ปรากฏว่าที่แท้ค่ะเป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมเลยนะคะ
เป็นเพราะว่าติดหนี้เล่นพนันออนไลน์แล้วไม่ได้คืนก็เลยลงมือนะคะ

ศพของนายธนากรหรือฟาร์มดวงราชอายุ ยี่สิบ ปีนักศึกษาระดับปวสวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีถูกฆ่าทิ้งในบ้านร้างพื้นที่ตำบลเมืองศรีไข่อำเภอวารินชำราบสภาพศพถูกกระหน่ำแทงเข้าหลายจุดทั้งลำคอปอดตัดเส้นเลือดใหญ่หลายสิบแผลลักษณะที่คนลงมือค่อนข้างมีความแค้นกับผู้ตาย

ในโดยผู้ต้องหาอ้างว่าใช้สถานที่บ้านร้างแห่งนี้มาพูดคุยเจรจาหลังจากนั้นได้ก่อเหตุฆ่าและทำร้ายนายธนากรจนเสียชีวิต ตำรวจแกะรอยจนทราบว่าในฟลุกผู้ต้องหาเป็นคนชักชวนให้ในฟาร์มผู้ตายเล่นพนันออนไลน์และให้ยืมเงินเล่นพนันหลายครั้งก่อนที่ผู้ตายจะไปหยิบยืมผู้เป็นพ่อซึ่งทำงานอยู่ต่าง
ศอีก สองแสน บาทเพื่อจะนำมาคืนให้กับในฟลุกผู้ต้องหาแต่ยังไม่ทันได้คืนก่อนจะถูกทำร้ายเสียชีวิต กระทั่งช่วงเช้าวันนี้ตำรวจควบคุมตัวในฟลุกไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพสองจุดทั้งที่บ้านร้างจุดลงมือสังหารและจุดที่นำมีดของกลางไปทิ้ง
แม้ว่าในฟลุ๊กลูกชายจะตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตาย
หัวอกคนเป็นพ่อก็เหมือนตกนรกทั้งเป็น
ไม่อยากเชื่อว่าจะเป็นความจริง
แต่หากลูกชายผิดจริงก็ต้องปล่อยให้รับโทษ

ส่วนในฟาร์มผู้ตายเป็นเพื่อนกับลูกชาย

หลังจากเรียนจบก็ยังติดต่อกันเรื่อยมา
ไม่เชื่อนะครับเพราะว่าอยู่บ้านเขาก็เป็นคนดีอยู่ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอะพ่อพ่อจะยอมรับความจริงไหมหรือว่าหรือยังไงพ่อ ตามที่ตำรวจเขาสอบสวนนะ ครับถ้าถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นก็ ก็ยอมรับนะครับถ้าเขาทำจริง
ด้านเพื่อนสนิทของผู้ตายยืนยันว่าที่ผ่านมา
ไม่เคยเห็นในฟาร์มมีพฤติกรรมติดเกม

และทุกครั้งที่มีการใช้จ่ายเงินในชมรมกีฬา
ผู้ตายจะมีการแจกแจงรายละเอียดอย่างชัดเจน
ถ้ามันมีเงินที่ได้นำออกไปใช้
มันก็เคลียร์นะครับไอ้ฟาร์มมันมันมันจะเคลียร์
ชี้แจงชี้แจงครับว่าอันนี้ใช้ไปกี่บาท
กี่บาทเพราะว่าช่วงนั้นก็เตรียมกีฬาสีด้วย
ก็ได้จ่ายพวกค่าน้ำค่ากีฬาเสียอะไร
ก็มา แจกแจงให้ฟังว่า แจกแจง รู้ที่ไปที่มาของเงินครับ
ครอบครัวนำศพน้องฟาร์มตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดวารินทาราม
ท่ามกลางบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
สิ่งของประดับมีกีต้าตัวโปรดของน้องฟาร์มที่เคยเล่นคลายเหงาเป็นประจำ
ถูกนำมาวางไว้หน้าโรงศพที่ตั้งบำเพ็ญกุศลอย่างเรียบง่าย
ยาของน้องฟาร์มวัยหกสิบสามปีเล่าว่า
ตนเองเลี้ยงดูหลานชายมาตั้งแต่แบบเบาะ
เพราะพ่อกับแม่ของเขาอย่าร้างกัน
ที่ผ่านมาไม่เคยก่อเรื่องวุ่นวายให้เหนื่อยใจ
และไม่เคยรู้ว่าหลานชายเล่นพนันออนไลน์
คืนวันเกิดเหตุหลานชายบอกเพนว่าจะออกไปหาเพื่อน
แต่ไม่คาดคิดว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้พูดคุยกัน
กระทั่งวันที่พบศพชายปริศนาก็แทบไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นหลานชายของตัวเอง
ไม่ไม่ มันก็กินข้าว พาน้องไปตัดผม แล้วก็มากินข้าวกินข้าวแล้วก็อาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็ไปดีดกีตาร์ ดีดกีตาร์แล้วอีกสักพักหนึ่งมันก็เอารถออกไปย่าก็เดินอยู่หน้าบ้านมันก็บอกว่าย่า อ่าฟาร์มไปตลาดแม่กิมเจียงก่อนนะไปหาเพื่อนสามทุ่มครึ่งฟาร์มจะกลับ มาแค่นี้
คดีนี้พนักงานสอบสวนสพวารินชำราบแจ้งข้อหาในฟลุก

ส่วนจะเตรียมการไว้ก่อนหรือมีใครเกี่ยวข้องหรือไม่
เจ้าหน้าที่จะสอบสวนขยายผลเพิ่มเติม
ระวีการแก้ววิจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน